คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์แจ้งเข้ามา
เป็นเหตุการณ์ที่มีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปภายในร้านขายยา
ย่านซอยเสรีไทยซอยเจ็ดแยกเจ็ดเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้วสามคน
ขณะที่ตำรวจกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานี่เอง
เกิดเหตุชายใช้อาวุธปืนยิงพันรยาและลูกเสียชีวิต
ภายในร้านขายยาเพศัตยาย่านเสรีไทยซอยเจ็ดแยกเจ็ด
ก่อนที่ชายที่เป็นมือปืนจะใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิตเป็นรายที่สามค่ะ
ขณะนี้ตำรวจนครบาลลาดพร้าวอยู่ระหว่างเร่งเข้าตรวจสอบและกั้นพื้นที่
เพื่อรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมทีมแพทย์ชนสูตรเข้าดูสถานที่เกิดเหตุนะคะ
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าของร้านขายยา
ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุ ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะก็กำลังเดินทางเข้าไปตรวจสอบและก็หาสาเหตุดังกล่าว